ทำถ้าเกิดผมไม่ชอบผมไม่ทำอย่างแรกที่ที่ผมดู
ก็โอเค เราจะ benefit จากนี้ยังไง ใช่ไหมเราจะ
เราจะเราจะเราจะสร้างอะไรกับมันได้ เราจะทำอะไรกับตัวเองได้
แล้วก็เราแล้วเราจะสบายยังไง ผมคิดแค่นี้

วันนี้ก็เป็นที่ก็แบบโอ๊ยสั่งรูปเซอร์เวสดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่โชคค่ะแล้วแต่โชค